มาต่อกันที่เรื่องของนักท่องเที่ยวชาวจีนก่อนหน้านี้ค่ะก็มีหลายคนนะมาพูดถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยววัดร่องขุ่น
จังหวัดเชียงราย นะคะซึ่งอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ และก็เป็นผู้ออกแบบวัดแห่งนี้นะคะ ได้ออกมาแนะนำวิธีการสร้างความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะอ่าฮะครับ
วัดร่องขุ่นของผมเนี่ยเคยด่าเป็นคนแรกด้วย สุดท้ายผมต้องแก้ปัญหานั่นก็คือผมผิด
สุดท้ายก็เลยแก้ปัญหา ผมผิด คือช่วงนี้มีกระแสข่าวไงออกมาว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเขาจะไม่อยากมาบ้านเราแล้ว ผมผิด
เขาบอกว่ามีสื่อไป นำเสนอข่าวเขามากเกินไป เขาเยอะเขาไม่อยากมาบ้านเรานะฮะเรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวระดับชาตินะ
ผู้บริหารประเทศของเราก็ออกมาบอกว่าจริงก็ไม่จริงเขายังมียอดนักท่องเที่ยวชาวจีนมาบ้านเราอีกเยอะแต่เราก็ต้องต้อนรับเขา ได้อย่างดี
ที่สำคัญต้องสร้างความเข้าใจเขาด้วยนะคะ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติชื่อดังค่ะ ใช่ครับ
ผู้ที่สร้างศิลปะวัดร่องขุนในอำเภอเมืองเชียงราย
กล่าวถึงกรณีนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย
ลดลงบอกว่าตัวเองเคยประสบปัญหาเรื่องนักท่องเที่ยวจีน

ที่ออกมาต่อว่า คราวนั้นจำได้ไหมล่ะเรื่องของห้องน้ำห้องท่าในวัด

แต่ว่ามีการปรับตัวโดยพัฒนาวัดร่องขุนหลายด้าน
ทำให้นักท่องเที่ยวเข้าใจวัฒนธรรมไทยมากขึ้น
ก็คือเรานี่แหละเจ้าของสถานที่ต้องสร้างความเข้าใจให้กับเขานะคะ
ภายในวัดค่ะยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปวันละหนึ่งหมื่นคน
ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนและชาวตะวันตกรวมทั้งคนไทยด้วยค่ะ
อาจารย์เฉลิมชัยนะคะก็บอกด้วยว่า
อยากให้คนไทยช่วยกันพัฒนาแล้วก็สร้างความเข้าใจ
เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้และเป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะครับ

การท่องเที่ยวแย่ลงคนจีนเริ่มแอนตี้เราไม่อยากมา
เวลาเขามามากเราก็ด่าเขามาก
ผมเคยด่านะครับวัดร่องขุ่นของผมเนี่ยเคยด่าเป็นคนแรกด้วย
สุดท้ายผมต้องแก้ปัญหานั่นก็คือผมผิด
แล้วแก้ปัญหารับคนจีนให้ได้ดูแลเขาช่วยกัน
แล้วก็พยายามที่จะให้เขาเข้าใจเราวัฒนธรรมเรา
แล้วก็พยายามอธิบายแล้วก็สร้างคนขึ้นมาสร้างทุกอย่าง

ให้การศึกษามีป้ายภาษาจีนมีทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกให้เขารู้เลย
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวก็ช่วยเรา
ทางการท่องเที่ยวก็ช่วยนะส่งคนจีน
ภาษาจีนที่เก่งมาอบรมพวกเรา
พวกเราก็จ้างคนจีนเข้ามาดูแลนักท่องเที่ยว
ฝ่ายห้องน้ำฝ่ายทุกคนพนักงานที่เริ่มพูดภาษาจีนเป็น
ดูแลนักท่องเที่ยวได้แก้ปัญหาเรื่องห้องน้ำห้องท่า
ทำให้เขาทำเลอะไม่ได้
ดังนั้นการตรวจสอบก็มากขึ้นทุกอย่างมากขึ้น

ที่ปัญหาของพวกเราคือขับรถ คนที่ขับรถมา
ดังนั้นคนที่ขับรถมาจำนวนมันน้อยกว่าคนที่มาเครื่องบิน
ดังนั้นเนี่ย ยังไงก็ตามที่อื่นอาจจะน้อยแต่ที่วัดร่องขุนไม่น้อยเลย
ท่านเห็นทุกวันนี้ยังคนจีนยัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เราช่วยกันในการที่จะดูแลประเทศชาติของเรา
นั่นคือแหล่งท่องเที่ยวคือสิ่งที่ทำมาหากิน
เป็นเงินเป็นทองให้แก่ชาติบ้านเมืองของเราจริงๆครับ
คนจีนไม่เข้ามานี่เหงาเลยเห็นไหม
ทุกท่านเรียกร้องทุกท่านเรียกร้องหาคนจีนตอนนี้
คนจีนหายไปในบางที่หายไป
ท่านรู้ไหมนั่นคือท่านไม่ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงท่านไม่
ท่านไปสร้างอะไรบางอย่างที่ทำให้เขา ร่วมกันได้
ความผิดของเขากับเราไม่ผิดเหรอ?
เราก็ต้องผิดด้วยที่เราไม่ให้ข้อแนะนำ
หรือเราไม่แก้ปัญหานั่นคือความผิด
ทำหลายด้านเพื่อสร้างความเข้าใจ
ใช่ซึ่งกันและกันต้องบอกสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน
เขาผิดเราผิดเราก็ยอมรับกันอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะส่วนสาเหตุนี้นอกจากเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับพฤติกรรม

มีอีกหนึ่งเรื่องก็คือเขาบอกว่ามาตรการเข้มงวดมากขึ้น
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะขับรถเข้ามาในประเทศไทยนะคะ
สปลาวอำเภอเชียงของด้วยรถยนต์
ที่ขับมานะที่ขับมาด้วยตัวเองน้อยลง
ก็ตอนนี้แหละครับก็เป็นห่วงเรื่องนี้แหละเนาะ
กลัวนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาก็จะเข้าใจบ้านเราผิด

เหมือนเราเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศ
แต่บางทีเราก็ทำตัวอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะ
เขาให้ยืนชิดขวาชิดซ้ายให้แบบเป็นระเบียบ
บางทีเราก็เผลอเหมือนกันนะฮะ